อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวไปดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจจัดขึ้นในวันนี้บ้าง
แล้วก็บังเอิญพอดีครับที่วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันในการตัดสินคดีสำคัญ
เกี่ยวกับการทุจริตซึ่งหลายฝ่ายจับตามองอย่างใกล้ชิด
นั่นก็คือกรณีมีการปลอมแปลงเอกสารกู้เงินกับแบงก์กรุงไทย
โดยวันนี้ครับศาลฎีกาพิพากษาตัดสินจำคุกนายสนธิลิ้มทองกุล ยี่สิบ ปี
หลังจากคำตัดสินออกมาแบบนี้แล้ว
เจ้าหน้าที่เรือนจำก็คุมตัวเข้าเรือนจำทันทีโดยงดเยี่ยม
เบื้องต้นคือต้องการจะให้ผู้ที่ถูกคุมขังนี้ได้ปรับตัวนะครับ
แล้วก็มีการตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกด้วย

ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ในเครือผู้จัดการ
คุมตัวนางสาวสวรรคธีรานุจันยง
ในคดีที่กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติหลักทรัพย์

โดยคุมตัวขึ้นรถมุ่งหน้าไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ
และพาตัวไปยังทันทสถานหญิงกลางด้วย
หลังจากศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์
ให้จำคุกนายสนธิและพวกเป็นเวลา ยี่สิบ ปี
สำหรับคดีนี้นายสนทิร่วมกับนายสุรเดช
และพวกทำสำเนารายงานการประชุมของกรรมการบริษัทที่เป็นเท็จ
ว่ามีมติให้บริษัทเป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้

เพื่อยื่นต่อธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน
รวม หก ครั้งจำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้านบาท
โดยไม่ได้ขออนุมัติจากมติที่ประชุมกรรมการบริษัท
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้า
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพัน
หลังจากสารอ่านคำพิพากษาแล้วเสร็จนะครับ
นายสนทิก็โอบกอดให้กำลังใจกับจำเลยร่วม
ก่อนจะเดินออกจากห้องพิจารณาคดี
เพื่อโทรศัพท์แจ้งข่าวให้กับบุคคลใกล้ชิดได้รับทราบ

นายจิตนาศลิ้มทองกุลลูกชายเข้าไปพูดคุย
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ราชธรรมจะคุมตัวนายสนธิลงไป

เมื่อรถควบคุมตัวผู้ต้องขังจากศาล

ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครบอกว่า

และให้แพทย์ของเรือนจำตรวจร่างกายโดยละเอียดครับ
เบื้องต้นพบว่านายสนทิมีโรคประจำตัว

แล้วก็เป็นต้อกระจกตาด้านซ้าย

เจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวไปไว้ที่แดนแรกรับ
เพื่อให้ผู้ต้องขังปรับตัวก่อนนะครับ
สำหรับบรรยากาศที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ไม่มีกลุ่มมวลชนหรือกลุ่มผู้สนับสนุน

จะมีก็เพียงอดีตลูกน้องคนสนิทสองคนครับ
เดินทางมายื่นคำร้องขอเข้าเยี่ยมก็เท่านั้น
แต่ว่าทางเรือนจำไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยม

หรือบุคคลใกล้ชิดเท่านั้นนะครับ
โดยให้นายสนทิเขียนรายชื่อเอาไว้
เนื่องจากต้องการให้ผู้ต้องขังปรับตัวให้ได้ซะก่อน
โดยทางเรือนจำจะปฏิบัติกับนายสนธิแบบผู้ต้องขังทั่วไป
ไม่มีการปฏิบัติกรณีพิเศษนะครับ